มาดูอีกหนึ่งสีสันเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
เริ่มแล้วตั้งแต่หนึ่งเมษาไปสิ้นสุดสิบสองเมษายนค่ะ
สีสันแน่นอนก็ไปอยู่ที่บรรยากาศของสาวประเภท๒
ที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูคือที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศการคัดเลือกทหารกองเกิน
เข้ากองประจำการค่ะจัดขึ้นที่ศาลาอเนกประสงค์
วัดพระบรมธาตุนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ก็มีทั้งชายไทยที่ต้องเข้ารับคัดเลือกเป็นทหาร
แล้วก็มีสาวประเภทสองที่เป็นสีสัน
ก็เดินทางมาคัดเลือกด้วยนี่ไงวันนี้มากันสามคนค่ะ
นายนันทนกรแสงลมอายุยี่สิบปี
หนึ่งในสาวประเภทสองบอกว่าทั้งกลัวทั้งเกร็งทั้งตื่นเต้นทั้งหวั่นไหว
เพราะว่าตัวเองจะต้องพาร่างกายของตัวเองมาอยู่ถ้ำกลางหนุ่ม
เนื่องจากว่าจิตใจตัวเองเป็นผู้หญิงไปซะแล้ว

มีความเขินแล้วก็บอกว่ากลัวเล็กน้อย
แต่ว่าตัวเองก็นำใบรับรองแพทย์ที่ทำการเสริมหน้าอกหน้าอกเนี่ยนะคะ

บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องถูกจับให้เป็นทหารก็พร้อมที่จะวัดดวง
และถ้าเกิดว่าจับได้ใบแดงก็พร้อมที่จะรับใช้ชาติ ค่ะ โอ้ สุดย

เฮ้ยเราเป็นเมื่อก่อนเราก็เป็นผู้ชายแล้ว ตอนนี้เราเป็นผู้หญิงแล้วเรามาอยู่ในหมู่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้

เปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าอีกอย่างหนึ่งผู้ชาย
ก็เป็นผู้ชายเกือบทั้งหมดอะค่ะ
แล้วเรื่องเกณฑ์ทหารนี่ล่ะกลัวไหม
เกณฑ์ทหารไม่กลัวค่ะเพราะว่ามีใบรับรองแพทย์อีกอย่างแล้วก็มีหน้าอกค่ะ
ก็คือไปฉีดหน้าอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมุติว่าผ่านขึ้นมาแล้วต้องจับอะ
ถ้าต้องจับก็ไม่เป็นไรค่ะก็เต็มที่ค่ะทำหน้าที่รับใช้

เขาบอกว่าน้องเขาผ่าตัดหน้าอกมาแล้วทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามว่าอ้าว
แล้วถ้าเกิดว่าต้องถูกจับใบดำใบแดงถ้าถูกจับก็พร้อม ก็เป็นแหละนะฮะ
ส่วนบรรยากาศที่อุตรดิษฐ์ครับไปดูที่อำเภอตรอนนะฮะ
สีสันก็ไม่แพ้กันคึกคักเหมือนกันที่นี่มีชายไทยรายงานตัว
แล้วก็ไปคัดเลือกเป็นทหารเกณฑ์ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน
จากชายจริงจะไปรายงานตัวแล้วก็มีสาวสวยนี่สาวประเภทสอง

นะครับแล้วก็ทางด้านของนายสิริวัฒน์ ฝันบ้านไร่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็บอกนะ
คนนี้แหละแต่ว่าเป็นนายนะคุณผู้ชมนายสิริวัตรบอกว่า
วันนี้นำเอกสารไปยื่นรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เข้าไปตรวจร่างกายกับแพทย์
ซึ่งผลการตรวจร่างกายพบว่ามีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
จึงไม่ต้องเข้ารับการตรวจคัดเลือกเป็นทหาร
แม้จะไม่ได้เป็นทหารรับใช้ชาติแต่ว่าขอเป็นคนดีรับใช้สังคมก็พอ
ที่สำคัญพ่อแม่ก็ยอมรับสภาพที่เป็นสาวประเภทสอง
โดยไม่ต้องทำให้ใครนั้นเดือดร้อนนั่นเองอันนี้ก็ชื่นชมนะครับ
ค่ะไปดูกันที่สระบุรีกันหน่อยนะคะ
บรรยากาศที่จังหวัดสระบุรีก็ไม่แพ้กับที่อื่น
ก็มีชายไทยที่อายุครบเกณฑ์เนี่ย
มาเดินทางมาเข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารเกณฑ์กันด้วยเนี่ยนะคะ
แต่นักข่าวก็ไปสังเกตคนนี้ค่ะ เขามา แปลกกว่าคนอื่น ทำไม ฮะ
เขาบอกว่าไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลของขลังมาเพียบ
ทั้งที่คอทั้งที่เอวมีอะไรบ้างล่ะ
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังมีทั้งผ้ายันมีทั้งตะกุด
มีทั้งประหลัดขิกกับเขาเส
โอ้โหนี่บนคอนี่อะไรนักหนาเนี่ย
เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพียบเลยนะ
ของดีบางส่วนได้มาจากคุณพ่อ
แล้วก็บางส่วนไปบูชาไปเช่ามาเอง
เขาบอกว่าไม่ได้เอามากันเหนียวนะ
แต่ว่าต้องการให้แคล้วคลาดปลอดภัยและมีความโชคดี
จากการถูกจับใบดำใบแดง
เพื่อให้รอดพ้นการเป็นทหารในครั้งนี้

เอาภาพคนนี้มาหน่อยเนี่ยว่าเขารอดหรือเปล่า
ของขังเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดรอดนี่เดี๋ยว
ต้องไปถามนะว่ามีอะไรบ้าง อาจจะดังบ้างนะ

ปิดท้ายที่จังหวัดอ่างทองค่ะ

มีคนไปบนบานสารกล่าวกับหลวงพ่อขาว

ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอวิเศษชายชาญค่ะ
เพื่อขอให้รอดพ้นจากการถูกเกณฑ์เป็นทหาร
ก็จะมีการแก้ผ้าไร่รำแก้บน
เคาะปี๊บอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นี่นะ
เขาเชื่อในปฏิหารของหลวงพ่อขาว
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางเลไลศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยา
หน้าตักกว้างหนึ่งเมตรสูง๑๘๐เซนติเมตร
ซึ่งในช่วงเกณฑ์ฐานทุกปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะมีคนมาบนบานสารกล่าวกันเป็นจำนวนมาก
และหากได้สมใจหมายแล้วในช่วงกลางค่ำกลางคืน
คือไม่ใช่กลางวันนะก็จะมีการมารำเปลือยแก้บน
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่างิ้วแก้ผ้า
ซึ่งถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ทำสืบต่อกันมาอย่างช้านาน
ซึ่งในโซเชียลเห็นภาพบ้างแล้ว
มีชายไทยที่ผ่านการเกณฑ์แล้วรอดเนี่ย
แก้ผ้าแก้บนกันแล้วก็มี

แล้วหลังจากนี้เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเยอะ
คลิปของคนที่ได้ใบดำแล้วก็ดีใจกระโดดโลดเต้น
ส่วนคนได้ใบแดงก็จะเป็นลมล้มพับขาอ่อนไป

เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะว่าเป็นยังไงนะฮะ